พูดจาวกวนไม่เป็นตัวของตัวเองเลย

ให้พระสงฆ์เป็นผู้ประกอบพิธีให้นะคะ
ไปดูบรรยากาศของการประกอบพิธีหน่อยค่ะ
ยังอีก
ให้มีสมาธิ
อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อนะคะเป็นเรื่องของความเชื่อจริงนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศที่วัดเทพจันลอยอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
พระอาจารย์ไพโรธจันทวังโสหรือครูบาน้อยซึ่งเป็นเกจิชื่อดังสายหลวงปู่ผางเนี่ย
ช่วยทำพิธีรดน้ำมนต์ถอนคุณสัยให้กับชายหนุ่มคนนี้ค่ะ
ชายหนุ่มคนนี้เนี่ยเพื่อนเป็นคนพามาเองเลยนะคะ
พามาให้หลวงพ่อช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายในตัวเพื่อนออกไป
เพราะก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้คือเพื่อนคนนี้สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยค่ะ
พูดจาก็วกไปวนมาเหม่อลอยเหมือนโดนของเข้าอะ
เพื่อนเห็นตรงกันเลยว่าไม่ได้แล้วอย่างนี้
ต้องพามาให้หลวงพ่อสวดบริกรรมคาถารดน้ำมนต์หน่อยนะคะ
ซึ่งก็เป็นการเพิ่มความเข้มขลังให้กับพิธีจนสามารถถอนมนต์ดำได้ค่ะ
ท่ามกลางความเป็นห่วงเป็นใยของเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจมาช่วยกันเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่านอกเหนือจากความขลังของคาถาจากหลวงพ่อไพโรธแล้ว
หลายคนก็ชื่นชมเพื่อนบอกโอ้ดีนะเพื่อนรู้จักเป็นห่วงเป็นใยกัน
หาเพื่อนหาวิธีที่จะช่วยให้หนุ่มคนนี้กลับมาเป็นปกติได้นะคะ
อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อจริงนะคะแต่ว่าทำแล้วดีขึ้น
อันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะคะ อืมแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนด้วยละกันนะคะ
เป็นเรื่องความเชื่อนะคะข่าวนี้